ผมเชื่อว่ามีหลายเรื่องเป็นเรื่องใกล้ตัวนะฮะ เรื่องของกินที่นำไปสู่การเสียชีวิตนี่ก็มีอยู่ ค่ะ
นะ ปลาหมึกย่างติดคอจนเสียชีวิต อาหารทางเหนือซาจิ้น
ค่ะเป็นเนื้อดิบ อ่าทีเนี้ยไม่รู้ว่าไปกินกันยังไงอะ
คุยกันไปคุยกันมาบอกเลือดมันไม่พออะไรเนี่ยถึงขั้นทำร้ายกันจนตายก็มีนะครับ
แต่ตามเรื่องนี้ก่อนท่านผู้ชม หายทองคำ อันสืบเนื่องมาจากหายทองคำ
ไม่ใช่ค่ายเพลงอะไรเขา จำได้ไหมครับ ค่ะ
วัยยี่สิบแปดปีคนนี้ชื่อนางสาวเชอรี่เขามาทำงานอยู่ที่เมืองไทย
เสื้อส้มคือคุณแม่อันนี้เป็นภาพเมื่อสองสามวันก่อนนะ
แม่เนี่ยอายุห้าสิบแปดชื่อนางแมลง ลูกสาวบอกโอ้โหมาทำงาน ตั้งแต่เด็กนะ
ตั้งแต่อายุสิบสามค่ะเก็บหอมรอมริบซื้อทองมีทองอยู่น้ำหนักเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์
เป็นเงินก็แสนกว่าบาท ทีเนี้ยมีอยู่คืนนึงฝันว่าจะมีคนมาขโมย ก็ฝากแม่ไว้
คุยกับแม่ก็เลยเอาอย่างงี้เราไปขุดฝังไว้กันดีกว่า อืม ค่ะแม่บอกแม่ฝันเอง
แม่ฝันนะกลัวคนจะมาขโมยจริงเหมือนฝันแม่แม่เลยขุดทองฝังดินเอาไว้ดีกว่า
ก็อยู่ตรงพื้นที่บ้านเช่านั่นแหละซึ่งก็มีเพื่อนคนงานอยู่ด้วยนะฮะระแวกนี้ประมาณเจ็ดแปดคน
วันหนึ่งลูกสาว รู้สึกว่าอยากจะดูทอง ก็เลยให้แม่ลองมาขุดดูไว้หน่อย
ปรากฏว่าโอ้โห ทองมันหายฮะ แล้วไม่รู้จะทำไงก็เป็นคนพม่าด้วยไง
เพราะบ้านเช่าก็อยู่กันหลายคนแล้วคนที่มาขโมยก็ทิ้งของไว้ดูต่างหน้าแบบเนี้ย
พออีกวันหนึ่งหายไปซะแล้วใส่ถุงผูกวางเอาไว้หน้าบ้าน
ไอ้หลักฐานที่จะไปตรวจดีเอนองดีเอนเออะไรได้เนี่ยหายเหรอหายเออ
วันนี้คดีปิดแล้วฮะสรุปเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ว่าใครเอาไปนะแต่ไปฟังเสียงของนางแมลงอายุห้าสิบแปดปี
แม่ของนางสาวเชอรี่ที่เป็นเจ้าของทองก่อนในวันนั้นนะ
วันที่ทองหายเนี่ยลองฟังดูครับ
แบบใจไม่ออกเป็นลมแหละจ้ะ เป็นลม ก็กลับกลัวด้วยกลัวลูกสาวว่าด้วย ของเขา ไม่หลับจ้ะดูตาโบม ข้าวก็ไม่กิน ข้าวก็กินไม่ได้ อทองหายไปนอนหลับไหม อยากได้คืนเนาะ ยากได้คืน
โอ้โหแม่บอกเป็นลม
ข้าวปลากินไม่ได้นอนไม่หลับ
ตกใจมากหายใจไม่ออกกลัวลูกสาวว่าเอา
ท้องลูกสาวอะ ใช่เก็บหอมรอมริบมาสิบกว่าปีนะ
กว่าจะได้มาเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์

วันแรกก็คือนางสาวเชอรี่เจ้าของทองก่อนอืมนะ
คือความจริงแล้วเขาสงสัยไปยัง เพื่อน บ้านอะไรพวกนี้นะ เพื่อน บ้าน
แล้วก็นำตัวแม่ก็คือนางแมลงไปสอบด้วย

วันนี้ตำรวจสพ องคลักษ์ที่จังหวัดนครนายกครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าบ้านเช่าเนี่ยอยู่ที่หมู่บ้านทองสถิตวิลล่าอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก
ใช้วิธีนี้ฮะแยกสอบเป็นรายคน
นี่ครับทุกผู้ชมครับแยกกันสอบเลยนะฮะทีละคนเลยนะครับ
สอบไปสอบมาเนี่ยตกลงนางแมลงแม่ของนางสาวเชอรี่เจ้าของทอง
ยอมรับสารภาพว่าเป็นคนขุดทองเอาไปเองฮะ

โดยบอกว่าทองคำของลูกสาวเนี่ยเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์น้ำหนักทองคำเนี่ย
เอาสามเส้นไปขายที่พม่าที่บ้านเกิด
มีอีกสองเส้นเอาไปจำนำที่วังน้อยพระนครศรียุธยา
แล้วก็มีอีกสองเส้นเอาไปจำนำไว้ที่ร้านที่ย่านคลองสามปฐุมธานี
คือตำรวจเขาออกอุบายว่าในห้องสอบสวนของตำรวจน่ะ
มีพระพุทธรูปอยู่ ให้สาบานต่อหน้าพระพุทธรูปในห้องสอบสวนของตำรวจนะ อ่า
ว่าแม่แมลงอะไม่ได้โกหก ใช่แม่แมลงกลัว สาบานเลย กลัวเลยทีนี้
ใช่กลัวบาปเลยสารภาพเลยทีนี้ ที่เขาต้องจับมาแยกสอบทีละคน
แล้วก็ให้มาสาบานต่อหน้าพระพุทธรูปในห้องสอบสวนเนี่ย
เพราะว่าตำรวจบอกว่าเอาอย่างนี้ก่อนแม่ไอ้ตอนที่เอาไปไปขุดฝังอะ
ใช้อะไรขุดค่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมย้อนกลับไปดูภาพ
ที่เขาชี้จุดเกิดเหตุวันแรกก่อนนะอ่าวันที่เขาไปชี้ชี้ชี้อะอ่า
นี่ดูตรงนี้นะครับ หยุดภาพไว้ก็ได้นะฮะ ลองหยุดไว้นะ
แมลงบอกว่าใช้จอบขุด แต่ตำรวจบอกว่าจอบมันยาวนะ
แล้วตรงนี้เป็นใต้คานบ้านลักษณะของการหยิบจอบจะไปขุดที่ใต้คานบ้านอะ
มันไม่น่าจะได้ตำรวจบอก มันมัน แคบไงความ ความ กว้างความใหญ่ความแคบของจอบ
มันจะงัดไปขุดยังไงอะไรแบบเนี้ย ตำรวจบอก ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว
ไปโรงพักก่อนแล้วก็ไปสอบแล้วก็ให้สาบานไง
ที่สุดแล้วนางแมลงก็เลยยอมรับสารภาพ
โดยบอกว่าไอ้ทองที่เอาไปขายเนี่ยเพราะต้องการเงิน
เอาไปรักษาตัวให้กับสามีใหม่ที่ป่วยเป็นโรคตับแข็ง
แล้วต้องกลับไปรักษาตัวที่ฝั่งพม่านะฮะ
ก็เลยเอาทองไปขายขายที่พม่าด้วยขายที่เมืองไทย
จำนำที่เมืองไทยด้วยเอาฟังเสียงดูนะครับ คนที่รู้รู้เรื่องนี้ด้วยอะครับว่าป้า เอาทองไปขายขุดทองนะครับ เขาก็ไม่รู้จ้ะ จ้ะ อ๋อป้าทำคนเดียวเหรอ อืมทำคนเดียวแล้วก็บอกลูก
ประจำก็มีไปขายก็มี อืมแล้วทำไมเราเราถึงเอาไปอะครับ
ก็ผัวมาสบายอะ ผัวป่วยนั่ง

เนี่ยเงินเนี่ยก็ไม่ใช่สามีอย่างเดียว
เคยลูกสาวด้วยถามพาสปอร์ตหลายที่

เราไปแบ่งไปแบ่งกันหลายคนไหมครับ
เป็นแบ่งให้ลูกสาวด้วย
คือป้ายอมรับนะว่าเราเป็นคนเอาทองของลูกไปขายเองทั้งหมด

ขายหวังน้อยก็มีประจำและหวังน้อยก็มีจ้า

แมลงเนี่ยบอกว่าเงินก็ไม่ได้ไปใช้คนเดียวนะ

ก็ลูกสาวก็เอาไปทำพาสปอร์ตพาสปอร์ตนี่แหละ
แต่ว่าเขาก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นเงินจากเอาไปขายทองอย่างนี้ทำคนเดียว
โอ้โหแล้วทีนี้ลูกสาวจะรู้สึกยังไง

แจ้งความเอาไว้แล้วสุดท้ายแม่แท้เอาไปขายซะเอง
นางสาวเชอรี่ลูกสาวแม่แมลงเนี่ยนะคะก็บอกว่าเสียใจนะที่รู้ว่าแม่เป็นคนเอาทองคำไปทั้งหมด
แต่คุณแม่เป็นแม่บังเกิดกล้าวก็ไม่เอาความคุณแม่หรอก
ก็ที่แม่บอกว่าจำเป็นต้องใช้เงินเอาทองไปขายเอาทองไปจำนำ
เพื่อเอาไปให้พ่อเลี้ยงรักษาตัวที่เป็นโรคตับแข็งพักรักษาตัวอยู่ที่ประเทศพม่า
ลูกสาวก็เลยบอกว่าก็ลองนึกย้อนกลับมาดูถ้าเป็นตัวเองสามีป่วยก็คงจะทำแบบนี้เหมือนกันมั้ง
ก็เลยไม่ติดใจเอาความอะไรคุณแม่นะคะ
หนูหนูก็จะทำเหมือนแม่นี่เลยค่ะก็แฟนใครใครก็รักแต่หนูก็รักแม่ของหนูเหมือนกันหนูไม่เอาความ
ไม่เอาอะไรทั้งสิ้นถ้าไม่มีแม่หนูก็ไม่มีทุกวันนี้
ก็สรุปว่าเราก็ไม่เอาเอาเรื่องเอาราวกับแม่ใช่ไหม
ไม่เอาเรื่องถ้ารู้แม่หนูเอาไปถ้าแม่บอกใช่ไหมคะหนูก็ไม่มาแจ้ง
ไม่รู้แต่หนูก็ไม่ได้ติดใจความแม่ตอนนี้ได้แต่สงสารแม่ตัวเองค่ะ
แต่คิดได้แบบนี้ก็สบายใจนะน้องเขาก็คิดดีอะใช่ไหม
ใช่เป็นคดีที่ยอมความได้ตำรวจบอกนะคะถอนแจ้งความได้ทีนี้ค่ะอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปแหละ
ตอนแรกคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยก็คือคนที่อยู่แถวนั้นเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านก็เลยบอกนั่นไง นั่นไง ก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่ตั้งหลายวันเนี่ย
ถูกเรียกสอบไปหลายคน ใช่เพื่อนบ้านก็เลยบอกว่า อยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ค่ะเวลาของหายถามคนในบ้านก่อนดีไหม อืม
อยากจะให้ดูคนรอบตัวเองก่อนนะคะรอบตัวเองก่อนเพราะว่ามันเดือดร้อนคนอื่นเขาเวลาแบบว่ามากล่าวหาอะไรเงี้ยโดนสงสัยบ้างอะไรบ้าง
ไม่มีใครหรอกพี่ไม่เชื่อตั้งแต่แรกเลยนะไม่เชื่อตั้งแต่แรกแล้ว
ถ้าถ้าเขาจะมีทองฝังไว้จริงๆพี่ก็ไม่เชื่อว่าจะเป็นคนระแวกบ้านหรือว่าคนคนในบ้านเอคนแถวนี้ จริงมั่นใจเลย ครับ
พี่ก็จะถามว่าพี่ทำไมถึงทำไมถึงคิดว่าเป็นคนระแวกบ้านทำไมไม่ระแวงหรือสงสัยคนในบ้านตัวเอง
แรกอะเขาน่าจะไม่สงสัยแม่ก็ไม่แปลกนะแต่น่าจะสงสัยคนในบ้านเพราะว่าเขาอยู่กันเยอะเจ็ดแปดคนไม่ใช่น้อยนะ
ตำรวจก็ต้องไปติดตามของกลางคืนนะนะ ถ้าตามหน้าที่ตามคดีอย่างนั้นนะครับ
ส่วนทางผู้เสียหายกับผู้ต้องหาเป็นแม่เป็นลูกกัน ผู้เสียหายตกลงไม่ประสงค์จะแจ้งความ
ดำเนินคดีนะครับเพราะว่าผู้ต้องหาเป็นแม่แล้วคดีนี้ก็คือคดียักยอกทรัพย์
ซึ่งสามารถยอมความกันได้ถ้าผู้เสียหายไม่ติดใจเอาความ ค่ะ
ส่วนมีตัวจำนงตัวจำนำอะไรจะตามคืนหรือไม่ตามคืนก็ขึ้นอยู่กับผู้เสียหายแล้วนะครับ
ก็ถอนแจ้งความกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ ค่ะ